หลังจากมีการปลดล็อกนะคะในเฟสที่สี่นะคะทางหลายชนิดกีฬาในบ้านเราค่ะ
เริ่มมีโปรแกรมการฝึกซ้อมนะคะแล้วก็วางโปรแกรมการแข่งขันด้วยค่ะ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะปลดล็อกในเฟสที่สี่ค่ะ
ที่ให้กีฬาสามารถกลับมาแข่งขันได้
ล่าสุดนะคะนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยทั้งในประเภทต่อสู้ สิบเอ็ด คน แล้วก็ภูมิเซ่ สิบสอง คน
แคมป์ฝึกซ้อมร่วมกันนะคะ
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะทำได้เพียงแค่ฝึกซ้อมด้วยตัวเองอยู่ที่บ้าน
การซ้อมช่วงนี้ก็ยังไม่มีการเตะเข้าคู่
แต่ว่าจะต้องรอสถานการณ์ให้กลับมาดีขึ้นกว่านี้ก่อนถึงจะเข้าคู่เตะกันค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะคะนายกสมาคมกีฬาเทควันโดก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ตามโปรแกรมณตอนนี้นะคะประเภทต่อสู้จะแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ส่วนพรมเซ่ค่ะจะแข่งขันชิงแชมป์โลกช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ขณะที่น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะคะแชมป์โลกแล้วก็ความหวังเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทุกคน
ตอนนี้พยายามที่จะเรียกความฟิตแล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักเท่ากับที่ช่วงก่อนหน้าที่จะหยุดไปเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า
กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งค่ะภายใต้แนวทางแล้วก็มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้มข้น
และก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบตามมาตรการของภาครัฐ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ